คุณผู้ชมคะไปดูกันที่เรื่องของการจัดระเบียบเกาะเสม็ดจังหวัดระยองกันบ้างนะคะ

ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็มีการพยายามที่จะจัดระเบียบเกาะเสม็ดจังหวัดระยองค่ะ
ขณะที่เรื่องของปัญหาที่ดินที่มีการบุกรุกแล้วก็ยืดเยื้อมานานนะคะ
ล่าสุดค่ะก็ให้ผู้ประกอบการยอมเช่าตามกติกาขีดเส้นตาย
กลางเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
พันเอกพบอนันต์เหลืองพานุวัฒน์รองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สิบสี่
จังหวัดระยองในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการ
รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดระยอง
พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ประชุมร่วมกับผู้แทนกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหาร

นายอรุณวิชกิจขนส่งจังหวัดระยองก็กล่าวนะคะว่า
รถยนต์บนเกาะเสม็ดมีทั้งรถส่วนตัว
และรถโดยสารที่ต้องดำเนินการให้ถูกต้อง
และจัดระเบียบวินัยการขับขี่ให้ถูกต้องค่ะ
ด้านรองผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สิบสี่กล่าวว่า
ปัญหาเกาะเสม็ดมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ไข
ลงพื้นที่ในวันนี้ไม่ได้จัดระเบียบแบบเข้มงวด
แต่ภาครัฐมองเชิงธุรกิจและความก้าวหน้าของบ้านเมืองเป็นหลัก
ส่วนปัญหาความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่ยืดเยื้อมานานนะคะ
ส่วนใหญ่ประชาชนก็พร้อมที่จะเช่าจากกรมธนารักษ์
เพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่ยอม
ซึ่งก็อยากให้เข้าใจแล้วก็ดำเนินการให้ถูกต้อง

หากไม่ดำเนินการเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง